เกิดอุบัติเหตุเครื่องบินรบของกองทัพอากาศ
ประสบเหตุตกที่จังหวัดตากนะคะ
แล้วก็ทำให้นาวาอากาศตรี
ซึ่งพยายามที่จะดีดตัวออกมาเสียชีวิตด้วย
เมื่อสักเวลา สิบสี่นาฬิกาเศษค่ะ
ประจำการที่ฝูงบิน สี่หนึ่งหนึ่ง จังหวัดเชียงใหม่ตกที่จังหวัดตากค่ะ
นักบินสองนายได้ดิดตัวออกจากเครื่องบินไปติดค้างที่ต้นไม้
แล้วก็เสียชีวิตหนึ่งนายแล้วก็ได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งนาย
ประสบอุบัติเหตุตกที่บริเวณสนามกอล์ฟเขื่อนภูมิพลอำเภอสามเงาจังหวัดตาก
แต่ว่านักบินสองนายดีดตัวออกจากเครื่องบินได้ก่อนเครื่องจะตก
โดยนักบินได้ไปติดค้างอยู่บนต้นไม้ซึ่งได้รับบาดเจ็บค่ะ
ต่อมาเจ้าหน้าที่ได้นำรถกระเช้าไปช่วยเหลือจนกระทั่งสามารถนำตัวลงมาได้
แต่นักบินเสียชีวิตหนึ่งนายก็คือนาวะอากาศตรีเกริกเกียรติสุวรรณโน
ส่วนนาวาอากาศเอกจีรศักดิ์นามวงศรีได้รับบาดเจ็บ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสามเงาล่าสุดตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะคะ
ส่วนเครื่องบินที่ตกได้รับความเสียหายแล้วก็เกิดไฟลุกไหม้
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะใช้น้ำฉีดสกัดเพลิงเอาไว้ได้
โดยได้กั้นพื้นที่ที่เกิดเหตุเพื่อรอให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
เข้ามาตรวจสอบซากเครื่องบินอีกครั้ง
เรื่องต้นทราบว่าเครื่องบินลำดังกล่าวได้บินฝึกซ้อม
แต่ได้ไปเกิดอุบัติเหตุตกที่จังหวัดตาก
ซึ่งเจ้าหน้าที่ตอนนี้จะเข้าไปตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปค่ะ